และด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งบนนี้
ส่วนแบ่งการตลาดให้กับแบรนด์ของจีน

เนื่องจากว่ามีการไปสำรวจมาของศูนย์วิจัย
พาณิชย์บอกว่าตอนนี้กำลังจะหมดยุคทอง
สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าจากญี่ปุ่นแล้ว

เริ่มที่ตลาดของโทรทัศน์หรือว่าทีวีกันก่อนนะครับ

ทางด้านของญี่ปุ่นเนี่ยเคยเป็นเจ้าตลาดในกลุ่มของทีวีมาก่อน
ตอนนี้กำลังเสียส่วนแบ่งให้กับทางด้านของแบรนด์จากจีนและญี่ปุ่น
การไปสำรวจของศูนย์วิจัยทางด้านของธุรกิจและเศรษฐกิจของธนาคารไทยพาณิชย์
ในการครอบครองเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้า
โดยเฉพาะประเภทของโทรทัศน์ใน หก เดือนข้างหน้า
พบว่าผู้บริโภคนั้นเลือกจะครอบครองสินค้าแบรนด์ของเกาหลี
นี่เป็นเรื่องของทีวีมาต่อกันที่เรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกหนึ่งประเภท
ที่ตอนนี้กำลังเสียส่วนแบ่งให้กับเกาหลีไปเรียบร้อยแล้ว
คือตลาดของเครื่องซักผ้านะครับ
การไปสำรวจในการครอบครองอีกหกเดือนข้างหน้าจะ
มีผู้ซื้อเครื่องซักผ้าแบรนด์ของเกาหลีเกือบครึ่งหนึ่งของตลาด
ต่อไปไปดูตู้เย็นกันบ้าง นี่เป็นข้อมูลของตู้เย็น
แม้ว่าแบรนด์ของญี่ปุ่นจะเป็นเจ้าตลาดนี้
แต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมดูสัดส่วนของการทำข้อมูลมาแล้ว
ญี่ปุ่นได้ส่วนแบ่งไปร้อยละยี่สิบเอ็ดในส่วนของตู้เย็น
อันนี้ก็ไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่ยังคงจี้กันมาติดแบบนี้
และมาสุดท้ายที่ตลาดของเครื่องปรับอากาศ
ต้องบอกว่านี่คือตลาดเดียวที่ญี่ปุ่นยังคงครองเจ้าตลาด
ครองส่วนแบ่งมากที่สุดในของกลุ่มของเครื่องใช้ไฟฟ้ายังคงเป็นที่นิยมอยู่นะครับ
นักวิเคราะห์เขามองแบบนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่าเหตุผลสำคัญที่ทำให้แบรนด์จากญี่ปุ่นนั้น
กำลังเสียส่วนแบ่งให้จากแบรนด์ของเกาหลีรวมทั้งจีน
เพราะว่าตอนนี้ทั้งสองแบรนด์นี้มีการทำตลาดเชิงลุกมากขึ้นนะครับ
ในการพัฒนาทั้งเรื่องของราคาทั้งเรื่องของคุณภาพให้สอดคล้อง
กับความต้องการของผู้บริโภคในตลาดใหม่มากขึ้นอย่างเช่นตลาดของเมืองไทยครับ
เขามีการทำการวิจัยมาว่าคนไทยต้องการอะไรตอนนี้ทำให้ญี่ปุ่นอาจจะเสียแชมป์
แล้วฝากเตือนไปยังนักธุรกิจที่มีการไปร่วมลงทุนกับแบรนด์ของญี่ปุ่นว่า
ต้องกระจายความเสี่ยงไปลงทุนกับแบรนด์ของเกาหลีรวมทั้งจีนมากขึ้น
เป็นการลดความเสี่ยงในการทำธุรกิจของเครื่องใช้ไฟฟ้าในอนาคตนะครับ